ปฐมก่อนคุณวรพรผัวเนี่ยหึงฮะหึงแล้วก็โกรธด้วยเพราะเมียมาบอกเลิก
ตามไปขอคืนดีเมียเชื่อไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วย
ผัวเอามีดมาแทงอวัยวะภายในนี่ออกมาเลย
โอ้โหล็อกคอจ้วงแทงล็อกคอจ้วงแทง
จ้วงแทงอย่างที่เห็นในภาพเมียวิ่งหนีตาย
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหลังจากยื้อยุด
และฉุดกระชากกันตรงนี้ คือพยายามจะแย่งมีด
จากสามีนะครับที่กำลังแหม่ สู้แรงผัวไม่ไหวหรอกนะ นี่ฮะ
จังหวะนี้โอ้โหวิ่งมาทั้งเจ็บคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหสงสารเธอจริงหลังเกิดเหตุครับชาวบ้านแจ้งตำรวจสภสามพราน
ให้มาตรวจสอบหน่อยที่เกิดเหตุเจอมีดยาวคุณผู้ชมมีดยาวสิบสองนิ้วนะ
ตกอยู่เก็บไว้เป็นหลักฐานครับส่วนนางสาววาสนาจำปาคำอายุสี่สิบปี
มีแผลถูกแทงอย่างที่ผมบอกอวัยวะภายในออกมาแม่ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ
ชาวบ้านช่วยกันประถมพยาบาลแล้วส่งตัวไปโรงพยาบาลสามพรานครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าด้วยความตื่นเต้นบอกว่าผมเห็นแล้วนะวาสนาเนี่ย
ทำงานอยู่ที่ร้านขายของไอ้ขายทุกอย่างยี่สิบอะก่อนเกิดเหตุวาสนามาทำงานตามปกติ
ช่วงเกิดเหตุวาสนาเข้าห้องน้ำมั้งสามีที่เลิกกันไปขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหน้าร้าน
แล้วถือมีดมากระหน่ำแทงกระหน่ำแทงครับคุณผู้ชมครับ
แป๊บเดียวละจับตัวได้จับตัวในเวียนอาจดวงดีอายุสี่สิบสองปีมาสอบสวนในเวียนเล่า

วาสนามามีลูกเจ็ดขวบแล้วอะก่อนเกิดเหตุเมียมาขอเลิกไงแล้วหนี
จากบ้านไปสองวัน ที่ผมมาเนี่ยตอนแรกผมจะมาดีนะมาขอคืนดีแต่วาสนา
ไม่ยอมคืนดีกับผมไงผมก็โมโหเอามีดแทงอะนะแล้วก็หนีจนถูกจับนี่แหละ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ดำเนินคดีต่อ